แล้วในช่วงนี้เดี๋ยวพาขึ้นเหนือไปเชียงใหม่บ้างดีกว่า

ใช่ต้องสวยไงต้องถ่ายรูปได้
นี่ไงเข้าใจอารมณ์สาวตัวจริง
จริงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปที่ร้านกาแฟร้าน
อันนี้บอกเลยว่ามันเหมาะมากที่จะพาสาวไปครับ
พาไปตึกล้างนี่แหละครับคุณชอบใครคุณพาผู้หญิงเข้าตึกล้างเลยครับ

คุณเกือบจะได้ไปเหรอ ที่เนี่ยเหรอ เฮ้ยพูดจริงดิ มีมีหนุ่มมีหนุ่มจะพาคุณไป ใช่ จริง พูดจริง
ไม่ใช่จะไปเอง เออวิ่งหนีเข้าตึกล้าง เฮ้ยมันสวยมากที่เนี่ยกำลังฮิตเลย อ๋อเหรอ
แต่เหมือนตึกร้างไหมเหมือนมากแต่ที่นี่คือร้านกาแฟครับ
คุณไปเที่ยวที่ร้านนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะอิ่มอกอิ่มใจ
เพราะว่ากาแฟที่นี่ว่าอร่อยแล้วแต่บรรยากาศที่นี่พอคุณเข้าไป
มันคนละเรื่องกับที่คุณมองจากข้างนอก มันเป็นการตกแต่งสไตล์ loft
ลอฟนี่ก็คือเหมือนกับไม่แต่งอะไรเลย เออ เป็นปูนเปลือย
แล้วดูข้างในโอ้ยคน คนเยอะจริงคุณที่นี่
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรฟังผมให้ดีผมจะอ่านในสำเนียงแบบภาษาอังกฤษเลยนะครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องใช่ไหม

อะแบบนี้รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
เป็นไงเนี่ย ห้อย แข้งห้อยขาลงมาอย่างนี้ก็ถ่ายได้ โอ้โ ฮ
อันนี้คือเขาเป็นการตกแต่งร้านแบบนี้นะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าเขาเข้าไปถ่ายที่ตึกร้างหรือว่าที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ

คือเขาทำมานะครับสำหรับร้านนี้มีตึกเนี่ยความสูงทั้งหมดหกชั้น

ส่วนกาโฟงกาแฟชาคงชาเขียวสั่งกันได้หมดมีหลายอย่างนะครับ
แล้วช่วงนี้ผมบอกเลยว่าคนที่เชียงใหม่เขาฮิตมากที่จะไปร้าน

ไปถ่ายลงถ่ายรูปต้องแวะไปซะหน่อยนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปเชียงใหม่ใหม่ก่อนนะ
ไปเชียงใหม่ใหม่ ก็แล้วแต่คุณจะไปสักกี่รอบนะครับมันก็ใหม่หมดทุกครั้งแหละครับ
แล้วผมย้ำนะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนของเชียงใหม่จะได้ไปกันถูก
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมคันคลองชนประธานตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่